ปารีนาไกรคุบโอ้โห

ที่รัฐสภาปารินาไกรคุบเนี่ย
ตอนนี้ต้องถือว่านางดำรงตำแหน่งสอสออยู่นะฮะ

เขาก็บอกว่าวันนี้นางกล่าวเสนอ

เกี่ยวกับปัญหาเตียงของการรักษาผู้ป่วยโควิดว่า
ภาครัฐเนี่ยก็ทำเต็มที่แล้วจริง
และต้องขอบคุณภาคเอกชนที่มาช่วยกันในวันนี้

ปรากฏนักข่าวไปถามนาง นักข่าวไปถามนางเรื่องนวัดอิสระไกรศรี นะครับว่าเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่รักษา อือฮึ อ่าฮะ
เขาไลฟ์เฟซบุ๊กนะมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าเนี่ยเออคุณคุณหมอให้กลับบ้านไปถามใครไม่ถามไปถามปารีณา นะครับปรากฏ
ปรินานางเสี้ยกลับมานางตอบมาตนเห็นไลค์แล้วรู้สึกสมเพศมาก
อืม อืม นั่นเอ๋ นะครับรู้สึกว่าเป็นความเห็นแก่ตัวอันนี้คือคุณเอ
ปรินาพูดนะครับซึ่งนายนวัดติดโควิดแล้วพูดเหมือนไปโทษ
รัฐบาลไปโทษพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปโทษ
การทำงานของกระทรวงสาธารณสุขแพทย์ต่างๆเอ๋บอกเอ๋รู้สึก
สมเพศเนื่องจากตามข่าวนวัดไปจัดเวทีเอ๊ะคุณเอ๋อาจจะเข้าใจ
ผิดการจัดเวทีนางเขาขายลายเส้นถูกต้องไหมนวัดแค่ไปร่วม
เขาบอกคุณเอ๋เขาบอกว่าเนี่ยติดตามการจัดเวทีประกวดนางงามแล้ว
บีบบังคับนางงามไม่ให้สวมหน้ากาก อืม

ลายเส้นคือเขาขายไปแล้วถูกต้องไหม

วันนั้นที่คุณหนุ่มอธิบายน่า จะ ชัดเจน ถูก นะ ผู้ จัดงานอีกอีกคณะหนึ่ง ใช่ครับ
เขาบอกบีบบังคับไม่ให้นางงามใส่หน้ากาก
เมื่อผู้ประกวดไม่อยากเข้าประกวดก็ปรับเงินเขาอีก

ติดโควิดมาจากเวทีนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่มาติดจากพลเอกประยุทธ์นี่

แทนที่จะไปโทษตนเองเนี่ยกลับไปโทษ
รัฐบาลเอ๋เขาก็ฝากถึงดาราที่ออกมาคอเอาท์ต่าง

ไปไหนกันบ้างทำไมไม่ยอมกักตัว

เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ยอมกักตัวหรือเปล่า

ทำธรรมเนียบขาวของอเมริกาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ

เรื่องวัคซีนเห็นเรียกร้องกันเหลือเกิน

ไฟเซอร์ก็ไม่ได้ป้องกันโควิดได้

คือต้องกลับมามีจิตใต้สำนึกในการจะรับผิดชอบต่อสังคม
ครับเอ๊เขาบอกว่าเราจะต้องใส่อะไรหน้ากากอนามัยอืม
แล้วก็ออกจากบ้านเนี่ยเมื่อจำเป็นหยุดโทษรัฐบาล

หากยังทำตัวเช่นนี้รัฐบาลอรุมอร่วยกันเต็มที่
แต่บางครั้งกับคนไทยเนี่ยต้องใช้ไม้แข็งบ้างแล้ว
หากเป็นยุคคอสชก็สามารถควบคุมกันได้แล้ว
ซึ่งทุกวันนี้ทำอะไรคนก็ด่า
นักแสดงก็อยากแสดง
ร้านค้าก็ให้เยียวยา

ให้กลับไปดูตัวเองว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดเนี่ย

ไม่สวมหน้ากากหรือเปล่านะ
อย่างคุณนวัดไปโทษหมอว่าให้ออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถูกต้องไหมก็ต้องสละเตียงให้กับคนที่มีอาการหนัก
อันนี้คุณเอ๋ก็พูดอย่างนั้นนะฮะเห็นใจแพทย์ด้วย
หากเขาทำงานหนักนะนายนวัดไม่ได้อาการหนักแล้ว
หันกลับไปดูตนเองก่อนว่าไปทำอะไรมาถึงติดโควิด

ฉันก็ต้องหน้ากากใส่กันอยู่แล้ว

อันนี้ต้องไม่เหมารวมทั้งวงการไม่ได้

แล้ววัคซีนที่คุณเอ๋พูดมาจริง

อันมันมีโอกาสที่คุณอาจจะมีโอกาสติดเชื้อ

เสียดายนะทำไมไม่มีนักข่าวทำไมไม่ถามพี่เอ๋
เรื่องคุณศิระนอนลงศพยังไงบ้างเนอะ

ถ้าเขาน่าจะถามหลายเรื่องใช่ว่าเรื่องวัคซีนที่มา
จดหมายที่หลุดออกมาจะมีข้าราชการไปฉีดไหม

สามเรื่องแล้วนะแองจี้